พูดถึงการเดินทางของนักเตะทีมชาติไทยนะครับ
ก็เพิ่งจะออกกันไปเมื่อประมาณสักครู่ที่ผ่านมา

สีหน้าก็ดูจะผ่อนคลายมากขึ้นแล้ว
คงมีการปลอบขวัญกันหลังจากจบเกมเมื่อวาน

ก็มีกำหนดการนะครับที่จะถึงญี่ปุ่นในเวลา

ก็จะเริ่มฝึกซ้อมในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ

แต่สุดท้ายเรื่องของการพักผ่อนมันก็มีผลนะ

เดี๋ยวคงจะต้อง ให้เอกสารนะครับฝ่ายเอกสารทำให้เรียบร้อยแล้วตามไปซึ่งก็หนักใจเรื่อง
ของสภาพอากาศเหมือนกัน เพราะว่าประมาณ สิบ องศาเซลเซียสนักเตะไทยก็ไม่ค่อยชอบอากาศที่หนาวอยู่
แล้วธนบุญเกษารัฐก็บอกสั้นๆนะครับว่าจะขอลืมความผิดหวังจากเกมเมื่อวานและจะเดินหน้าสู้ต่อไปครับ ก็พร้อมครับก็คือพวกพี่ๆเขาก็
ตุ้นกันอยู่ว่าแบบ เหมือนกับว่าให้ให้ให้ลืมไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาสู้กันใหม่ คุณพ่อของตั้มนะครับ คุณ
สุจินเกษารัฐก็เดินทางมาส่งลูกชาย
ก็บอกเหมือนกันว่าอยากให้แฟนบอลช่วยให้กำลังใจตั้ม
เพราะว่าไม่มีใครอยากจะทำเข้าประตูตัวเองครับ ก็คุณพ่อก็คอยปลอบใจนะ ว่า น้องตั้มไม่ต้องคิดอะไรมากนะเพราะว่าทุกอย่างมันมีผิดพลาด

สุดฝีมือของน้องจริงๆนะฮะ ลูกที่เข้าไปก็ไม่ได้เจตนานะมันผิดพลาดได้ครับก็ขอให้เล่นแบบ ตามสเต็ปของเรานะลูกนะพ่อพ่อก็ให้กำลังใจตลอดพ่อแม่ให้กำลังใจนะญาติพี่น้องนะ ทั้งแฟนบอลนะชาวไทยเราทั้งหลายนะให้กำลังใจน้องตั้มทั้งนั้นแหละ
แม้ชุดใหญ่เราจะไม่ชนะนะครับเมื่อวานแต่ว่าในช่วงเวลาเดียวกัน
ทีมไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนั้นก็
เก็บใช้ชนะแบบสวยงามนะครับด้วยการ

ด้วยสกอร์สี่ต่อศูนย์ครับเป็นเกมหนักอีกหนึ่งเกม
ของทีมไทยชุดนี้จุดโทษจาก
สิริโชคกันหนูก่อนนะครับลูกนี้นาทีสามสิบ

ศาสลักหายประโคนนะครับตัวสำรองนาที

สุขจิตธรรมกุลนะครับยิงไกลเข้าไปนาทีหกสิบ

นี้ก็เป็นส่วนผสมนะครับในการเล่นรายการ
แชมป์เอเชียรอบคันเลือกที่ไทยเป็นเจ้าภาพ

ช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดรวมถึง
ชุด๔เกมจะใช้อายุไม่เกิน๒๑ปี